ยังอยู่ที่เรื่องของเรื่องของที่อยู่อาศัยกับโครงการบ้านประชามรัฐนะครับ
เพื่อให้โครงการนี้เกิดขึ้นได้ในปีนี้ครับ
กรมธนรักษ์มีการนำร่องนำที่ดินราชพัสดุนะครับ
ย่านวัดไผ่ตันหรือว่าพระหลโยธินนั้น

ข้าราชการนั้นได้อยู่กันแบบปีต่อปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ ที่ดินราชพัสดุที่รกร้างกว่าสามไร่ในซอยวัดไผ่ตันบนถนนพหลโยธินเป็นที่ดินที่ภาครัฐจะนำมาพัฒนาเป็นโครงการบ้านประชารัฐเพื่อให้โครงการนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเหตุผลที่ภาครัฐ
เลือกที่ดินแห่งนี้เป็นพื้นที่นำร่องเพราะอยู่ใจกลางเมือง ใกล้กับสถานีรถไฟ
บี ที เอส สะพานควายทำให้ผู้อยู่อาศัยเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เบื้องต้นที่ราชพัสดุแห่งนี้
รัฐบาลตั้งเป้าหมายจะนำมาสร้างคอนโดมิเนียม
ขนาด เจ็ด ชั้นจำนวน ห้าร้อย ห้องค่ะ
เพื่อเปิดให้ข้าราชการที่มีรายได้น้อย

เข้ามาร่วมลงทุนในพื้นที่แห่งนี้หลายรายแล้ว

โครงการบ้านประชารัฐจะเกิดขึ้นได้จริงภายในปีนี้ค่ะ
กรมธนารักษ์วางรูปแบบพื้นที่ใช้สอยภายในห้อง
มีขนาด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ตารางเมตร
ต้นทุนค่าก่อสร้างไม่เกิน ห้าแสน บาทต่อห้อง
โดยให้สิทธิเฉพาะข้าราชการและพนักงานข้าราชการที่มีรายได้น้อย

เดือนละไม่เกิน สามพัน บาท ทำสัญญาเช่าปีต่อปี
และจะยกเลิกสัญญาเช่าเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้น
ส่วนการก่อสร้างจะว่าจ้างให้เอกชนดำเนินการและบริหารโครงการ
เราก็จะ คุยกับผู้ประกอบการ
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
เพื่อที่จะหาข้อสรุปแล้วก็จะได้เดินหน้าในการเรียกว่าเปิดบิด
ให้ผู้ที่สนใจเข้ามาทำโครงการต่อไปครับ
โครงการประชารัฐที่ว่าจ้างให้เอกชนก่อสร้างยังขาดรูปแบบที่ชัดเจน
แต่เอกชนก็พร้อมจะร่วมลงทุนก่อสร้างทันที
คอนโดมิเนียมสูงไม่เกินเจ็ดชั้น

โดยสามารถก่อสร้างได้จำนวน ห้าร้อย ห้องค่ะ
แล้วทั้งที่ฉันก็ไม่ต้องแก้อะไร

กรณีที่ไม่ดีที่สุดเนี่ย

กรณีนี้ อาจจะเป็นว่ากลายเป็นผู้รับเหมาไป

ปั๊บ เราก็ได้ค่าก่อสร้างกลับมา
แต่กรมธนารักษ์ก็อาจจะไปเก็บค่าเช่า
ในอนาคตของตนเองไป

ยังต้องรอความชัดเจนทั้งมาตรการจูงใจในการลงทุน
และราคาคอนโดมิเนียมที่ขอปรับเพิ่ม
โดยขอปรับราคาคอนโดมิเนียมเป็น เก้าแสน บาท

ส่วนทาวน์ฮาวส์ขอปรับเพิ่มเป็น หนึ่งล้านห้าแสน บาท

เพื่อให้คุ้มกับต้นทุนและอยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมืองมากนัก
ซึ่งอาจทำให้ภาครัฐต้องขยับฐานรายได้ของผู้มีรายได้น้อย
ที่จะได้สิทธิ์จองซื้อบ้านจากเดิมกำหนดรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น บาทต่อเดือน
เป็น สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน
สิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
และในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับธนาคารออมสินจะมีการเสนอครม.
ให้พิจารณาโครงการบ้านประชารัฐนะครับในการปล่อยกู้วงเงิน หกหมื่น ล้านบาทครับ
ซึ่งคาดว่าจะทำให้ประชาชนมีที่อยู่อาศัยประมาณ สองหมื่น ราย
ปล่อยกู้เฉลี่ยรายละหนึ่งล้านบาทครับ
รวมทั้งจะมีการปล่อยกู้ไปซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านในที่ของตัวเอง
รวมทั้งปล่อยกู้ให้ไปซื้อบ้านมือสองราคาไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
โดยจะคิดอัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันได ติดตามได้วันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ในการประชุมครม.นัดต่อไปครับ